เอาล่ะคราวนี้เราไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพกันหน่อย
เขาพูดถึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงบ่อนใส่

รายได้ดีเป็นหลักล้านเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ลับเขาก็มีแต่จะบอกเลยว่าที่นี่เขาทำได้พิเศษมาก

พามาที่เมืองโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรี
เกษตรกรที่นี่เนี่ยนอกจากจะทำนาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีอาชีพเสริมก็คือเพาะเลี้ยงต้นบอนไซค์นี่แหละ

เพราะว่าเพาะเลี้ยงกันแล้วก็นำมาจัดประกวดกันแบบนี้แหละ

โดยจัดขึ้นในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่ง

ปีนี้จัดประกวดต้นบอนไซค์ขึ้นเป็นปีแรกนะคะ
และที่ราชบุรีเองก็เป็นแหล่งผลิตบอนไซค์ที่มีชื่อเสียงของประเทศด้วย
งานนี้ก็จะเห็นว่ามีต้นบอนไซค์หลากหลายรูปทรงหลากหลายรูปแบบ
หน้าตาแปลกแตกต่างกันไปทั้งใหญ่ทั้งเล็ก

มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน

ปลูกบอนไซค์ของเขานี่นะสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเขาเอง
ปีละ ห้าถึงหก แสนบาท

ใช่เพราะว่ากว่าจะปลูกกว่าจะเพาะได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหมคะ

เป็นการดัดต้นไม้กว่ามันจะออกมาตามโครงที่เราดัดเอาไว้
ต้องใช้เวลาจริงนะคะ
บางคนบอกเป็นสิบปีเลยก็มี
ทำให้มูลค่าแล้วก็ราคาของมันสูงตามไปด้วยนะคะ
เกษตรกรราชบุรีบอกว่านอกจากจะได้รายได้เสริม
เหนือจากการทำนาปลูกข้าวแล้วเนี่ยนะคะยังได้ความสุขทางใจเพลิดเพลินมีความสุข
ทำแล้วก็ไม่เหนื่อย
หายเหนื่อยหายเครียด
แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลเพราะเลี้ยงอยู่ที่บ้าน

จริงบอนไซค์เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อต้นไม้นะ
มันเป็นชื่อวิธีการเพาะเลี้ยงต้นไม้
คือเอาต้นไม้อายุยืนต้นไม้อะไรก็ได้มาดัดตั้งแต่มันยังเล็กอยู่
หากระถางให้เหมาะสมแล้วก็ดัดออกมาเป็นพุ่มหรือเป็นทรงตามที่เราชื่นชอบ
แล้วก็เป็นที่นิยมมานาน
อย่างประเทศไทยมีข้อมูลบอกมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะ

จริงมันก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
อย่างผู้สูงอายุเขาจะมีเป็นชมรมใช่ไหม
ที่เลี้ยงบอนไซค์แล้วก็ใช้วิธีการดัดตัดแต่ง
เพื่อทำยังไงให้เขาแบบเติบโตขึ้นมาตามรูปร่างตามที่เราต้องการอะไรแบบนี้ก็

เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วย
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ